หลายคนจับตารอดูอยู่ว่า

ที่เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าออกมาเพิ่มเติมบ้าง
รวมถึงคำถามที่คนถามตลอดเลยว่า
สรุปแล้วเราจะปิดเมือง

จากผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากทำเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
เชิญครับ ค่ะหลายคนก็จับตาแล้วก็ติดตามนะคะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
จะมีมาตรการหรือวาระที่รัฐบาลในการพิจารณาวันนี้
จะมาเพิ่มเติมในการแก้ไขปัญหาการระบาดของไวรัสโคโรนาค่ะ
ขณะที่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับสื่อมวลชนค่ะ
ในกรณีที่ประเทศมาเลเซียมีการปิดประเทศแล้ว
จะมีการถามนะคะว่าจะถึงคราวที่ประเทศไทยจะปิดประเทศหรือยังค่ะ
บรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
นายกรัฐมนตรีรับมอบเงินสนับสนุนจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยค่ะที่ มอบเงินให้กับรัฐบาล
ในการแก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่า
จะนำเงินที่ได้รับบริจาคในครั้งนี้นะคะไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นให้กับบุคลากร
และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์พร้อมกับกล่าวว่าขณะนี้ค่ะ
รัฐบาลยังสามารถควบคุมสถานการณ์ในการแพร่ระบาด โรคโควิด สิบเก้า ได้ดีค่ะ
แม้โรคนี้จะมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและควบคุมได้ยาก
ผลเอกประวิทย์เอ้ยพลเอกประยุทธ์ยังกล่าวถึงข้อเสนอที่
จะให้รัฐบาลดำเนินการเด็ดขาดเหมือนเช่นหลายประเทศนั้นนะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าไม่สามารถทำได้ค่ะ
เนื่องจากลักษณะของประเทศไทยแตกต่างจากประเทศอื่นค่ะ
ส่วนมาตรการปิดจังหวัดที่มีบางจังหวัดนำร่องไปแล้วนั้นนะคะ
วันนี้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ออกมาระบุว่าเรื่องจะปิดหรือไม่ปิดจังหวัดนั้นนะคะ
เป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดที่จะสั่งการได้
ในฐานะประธานคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดค่ะมีอำนาจเต็มที่
ทางนี้นะคะหากมีการปิดเมืองปิดกิจกรรมรวมกลุ่มกันได้สิบสี่วัน
ถ้าทำได้เช่นนี้ก็จะเป็นผลดีจะบล็อกพื้นที่ได้
ไปฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
จำกัดเมืองที่มีคนเป็นไม่ให้ออกไปได้เราก็ไม่ต้องตามตัวคนไปเยอะ
เพราะคนนั้นระหว่างที่เขาเดินทางเข้าไปไหนเนี่ยมันจะมีการ ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น
มันก็มีโอกาสที่จะแพร่ไปได้มาก ก็เป็นมาตรการหนึ่งซึ่งซึ่ง
ซึ่งถ้าคณะกรรมการ ควบคุมโรคแต่ละจังหวัดพิจารณาทำ
ก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ที่ทำได้ แต่ต้องรับว่าคนที่จะต้องเตรียมรับเนี่ย
ผลกระทบเนี่ยคือคนของในจังหวัดนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งดีที่สุดเลยเนี่ย พอคิดว่ามีความจำเป็นต้องทำ
ก็ต้องศึกษาก่อนว่าจะทำอย่างไรต่อการประกอบอาชีพ
ต่อการขนส่งของการ โลจิสติกนะทางทางชีวิตความเป็นอยู่จะทำไงต้องออกแบบให้ดี

ส่วนประเด็นร้อนที่อธิบดีกรมการค้าภายในตัดสินใจยื่นหนังสือลาออกจากราชการหลังนายกรัฐมนตรี
สั่งย้ายด่วนเข้าธรรมเนียบรัฐบาล หลังจากที่มีการแก้ปัญหาหน้ากากอนามัยไม่ได้นั้นนะคะ
วันนี้ค่ะนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็ออกมากล่าวถึงว่าตอนนี้ยังไม่ได้อนุมัติหนังสือลาออกของนายวิชัยโภชนกิจ
แต่อย่างใดค่ะเนื่องจากหนังสือยังอยู่ที่ประหลัดกระทรวง
ระหว่างนี้ได้ให้นายวิชัยลาพักร้อนจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ
แล้วก็ค่อยกลับมาพิจารณากันอีกครั้งค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะนายจุลินก็ยังยอมรับว่า
ไม่ได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ถึงคำสั่งยกย้ายนายวิชัยค่ะ
ส่วนที่หลายคนมองว่าเรื่องนี้จะเป็นเส้นบางที่ทำให้บาดหมางกันในพักร่วมรัฐบาลหรือไม่นั้น
ก็ เป็นเรื่องที่ตอบไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้อย่างที่บอกไปไปตั้งแต่แรกนะคะ
ว่ามีหลายวาระสำคัญที่จะต้องจับตาโดยโดยเฉพาะการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
วันนี้ก็มีหลายเรื่องให้พิจารณาค่ะโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
จะขอให้คอรมออนุมัติให้เลื่อนวันหยุดเทศกาลสงกรานคือวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนออกไปค่ะ
สำนักงบประมาณเสนอของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย
งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินเพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด
และสถานการณ์ภัยแล้งส่วนกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ขออนุมัติให้ปิดสถานบันเทิงร้านอาหารรวมถึงสถานศึกษา
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา
หลังจากที่เมื่อวานนี้ศูนย์บริหารจัดการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้า
ได้มีมติเห็นชอบในมาตรการทั้งหมดนี้ไปแล้วค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
มีสามรัฐมนตรีที่ลาไม่เข้าร่วมการประชุมนะคะ
นั่นก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนายถาวรเสนเนียม

ซึ่งทั้งสามคนนะคะก็ให้เหตุผลว่า
ผลเอกประวิทย์ให้เหตุผลว่ามีอาการไม่สบายนะคะ
ส่วนอีกสองคนก็ให้เหตุผลว่าขออยู่ ในระยะการกักตัวสิบสี่วันค่ะ
ขณะที่วันนี้นะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรี
ก็มีการเผยแพร่ภาพออกไปนะคะว่า
ในการนั่งประชุมของนายกรัฐมนตรีและคอรมอนั้นนะคะ
ได้มีการเว้นระยะในการนั่งประชุมกัน
เพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาค่ะ
ทั้งหมดก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ